ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นบน
นะไม่รู้ว่าแก๊งคู่อริเนี่ยเขามีอะไรกันนะครับ
หรือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายแบบไหนยังไง จะเห็นว่ารถคันนึงเนี่ย
ที่เห็นไปเร็วขนาดเนี้ยอาจจะดูกันไม่ทัน แต่รถที่ขับไปเร็วเนี่ย
ข้างหน้ามีจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่งนะฮะ นี่ไงคะในวงกลมสีแดงนะคะ
มีคนขี่กับนั่งซ้อนกันมาสองคนคือถูกชนแล้วลากมาอย่างนี้เลย
นี่ฮะมุมนี้นะครับจะเห็นมุมด้านหน้า
แต่ถ้าดูอีกมุมนึงเนี่ยจะเห็นเป็นประกายไฟเลยนะ เป็นประกายไฟเลยอ่าเดี๋ยวขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นี่มุมนี้ฮะ ค่ะ
เพราะเขาลากรถจักรยานยนต์มาคันนึง ค่ะนี่ค่ะแล้วมีคนร่วงตกลงมา
หลุดตกลงมาสองคน แต่มันไม่เท่านี้นะฮะ
คือรถคันนี้ที่ขับลากจักรยานยนต์แล้วมีผู้ชายสองคนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือในออยในออฟกับในบาสเนี่ยนะฮะ
รถคันเมื่อสักครู่เนี้ยย้อนกลับมานะครับ แล้วมาไล่ยิง ค่ะ
ย้อนกลับมาแล้วมาไล่ยิงต่อ นี่ฮะตอนที่ย้อนกลับมานะครับ
ใช้เวลาก่อเหตุอยู่ไม่ถึงสองนาที ทำให้ตายไปหนึ่ง อืม
อีกคนนึงเนี่ยหนีทัน บาดเจ็บไปหนึ่ง คือตอนที่ลากแล้วก็เกิดประกายไฟ
แล้วมีคนหลุดออกมาจากรถจักรยานยนต์เนี่ยก่อนที่รถคันนี้จะขับย้อนกลับมาเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะเห็นมีคนหนึ่งเขาลุกขึ้นมาจากถนน ลุกขึ้นมาจากถนนแล้วก็วิ่ง
เหมือนกับวิ่งพยายามขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น เดี๋ยวคอยดูนะฮะ
จะมีแบบลุกขึ้นมาจากถนนเลยนะฮะ แล้วพยายามวิ่งขอความช่วยเหลือนะครับ
คือกล้องวงจรปิดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเสียงนะฮะ เนี่ยค่ะ
เห็นไหมฮะในบาสคนเจ็บเนี่ย วิ่งมาเนี่ยฮะ
พยายามโบกรถแถวนั้นนะ ค่ะ เพื่อจะขอความช่วยเหลือ

นอนเสียชีวิตอยู่แล้ว คือนิ่งนอนนิ่งไปเลยค่ะ
คือเหมือนกับว่าน่าจะเป็นช่วงที่รถคันที่เขาย้อนกลับมาแล้วยิงใส่ไปแล้วอะ
แล้วขับหนีไปแล้ว นี่ฮะ โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือที่ท่านเห็นตอนต้น ก็จะเห็นว่ามีรถสีขาวคันหนึ่งขับมาอย่างเร็วเลย ใช่ค่ะ
ถ้าดูเผินเนี่ยแทบไม่ทันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าหยุดดูแล้วเนี่ยจะเห็นแล้วว่ามีจักรยานยนต์อยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับตกลงเหตุการณ์นี้เนี่ย
ถ้าเฉพาะออฟกับบาร์สเนี่ย คือเขาอยู่กลุ่มเดียวกัน
ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแต่มันมีอีกกลุ่มนึงเนี่ยที่เขาเจอกันมาก่อน
หน้านี้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดนี้เนี่ยมีคนถูกยิงเจ็บอยู่อีกคนนึง
เดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไปนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่ม
คืนที่ผ่านมาบนถนนสายอูทองสุพรรณบุรี ในพื้นที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงแล้วก็บาดเจ็บจากการถูกชนเข้าไปด้วยเนี่ย
ชื่อว่านายวัชรพงศ์ชื่อเล่นชื่อออฟ วัชรพงศ์ธรรมนีนะครับ
ชื่อเล่นชื่อออฟอายุสามสิบปีเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ
ตรงนี้ฮะ บาดแผลถูกยิงกระสุนเข้าขมับซ้ายนะครับ
กระสุนฝังใน แล้วขาทั้งสองข้างมีรอยแบบถลอก
บาดเจ็บหักหกเต็มไปหมดนะครับห่างไปสองร้อยเมตรจากศพของออฟ
มีจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินดำ พังเสียหายอยู่ตรงนี้นะฮะ
ก็คือคันที่ถูกชนนั่นแหละค่ะที่เกิดเหตุมีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ที่ยังไม่ได้ใช้อยู่เจ็ดนัดที่ตกอยู่แถวนั้นนะครับ
มีหัวกระสุนอีกหนึ่งหัวส่วนพงหญ้าข้างทางมีปืนจุดสามแปด
ตกอยู่กระบอกหนึ่งนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วแถวนั้นเนี่ยจะเป็นซอยทางเข้าวัดภูดิน
ไปตรวจสอบในซอยทางเข้าวัดภูดินนะครับท่านผู้ชมครับ
ห่างจากจุดเจอศพสักกิโลกว่า หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
ตรงนั้นเป็นสามแยกทางโค้งนะครับตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
เก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวคันนี้ ทะเบียนกไก่คอควายสี่ห้าสี่ศูนย์อ่างทองจอดอยู่ ในซอยทางเข้าวัดภูเขาดิน
หนึ่งจุดสามกิโลเมตร รถคันนี้ประตูรถฝั่งคนขับ
แล้วก็หลังคามีรูกระสุนอยู่เก้ารู นี่ฮะ มีรอยเลือดเนี่ยหยดตรงที่นั่งเบาะคนขับเนี่ย
แล้วก็หยดเป็นทางยาวออกไปเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้านับเฉพาะเหตุการณ์ตรงจุดนี้นะฮะที่เป็นจุดแรก
คือนายปวีนกรโพสุขหรือว่าบาสที่เป็นเจ้าของรถวีออส
ถูกยิงแขนขวา เข้าไปตรงแขนขวาเนี่ยอาการเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
อีกคนนึงชื่อศักดาวรงหรือว่าในมี่อายุสิบเจ็ด
ถูกยิงเหมือนกันกระสุนเข้าท้อง
ในมี่เนี่ยเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพญายมราชไปก่อน
ส่วนบาสคือคนที่ไปกับออฟนะฮะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยประชุมกันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ที่สพมสุพรรณบุรีเจ้าของพื้นที่
พลตำรวจตรีเกรียงไกรวุฒิพาณิชย์ผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้มาประชุมกับชุดสืบสวนสอบสวนด้วย
จากการสืบสวนสอบสวนเรื่องเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนเกิดเหตุก่อนที่จะเป็นเหตุในภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
กลุ่มของออฟผู้ตายกับนายมี่ ซึ่งก็บาดเจ็บนัดเจอกัน
ออฟเนี่ยได้สั่งซื้อยาชาลักษณะเป็นยาเพิ่มขนาดอวัยวะเพศ
จากในมี่นัดเจอกันที่ซอยทางเข้าวัดภูเขาดิน
ถึงเวลานัดออฟขับรถเก๋งวีออสคันสีขาวฮะมากับบาส
แล้วก็จอดอยู่ในที่นัดหมายจากนั้นมี่ขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกคนนึง
แต่ทีนี้พอมาถึงเนี่ยปรากฏว่ามี่เนี่ยเดินมาถึงรถของออฟเนี่ย
แล้วเขาเปิดกระจกคุยเขาไม่ได้ลงมานะฮะ ที่ยืนยืนคุยกันอยู่มี่เนี่ยยื่นมือเข้าไป
แล้วไปบิดกุญแจรถที่เสียบอยู่เนี่ยจนกุญแจเนี่ยหักคาเบ้า
ลักษณะแบบนี้นะครับแล้ววิ่งหนีไป
จังหวะนั้นเนี่ยมีกลุ่มคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่แถวนั้น
ใช้ปืนเก้ามอมอยิงถล่มใส่รถของออฟสิบกว่านัด
กระสุนเนี่ยเข้าไปเก้ารูนะฮะ ออฟกับบาสที่อยู่ในรถ
ต้องรีบวิ่งลงจากรถ แล้วก็ไปคว้าจักรยานยนต์ของมี่
ที่ขี่มาเจอกันเนี่ยขี่หนีไป เหมือนกับมี่ลงมาจากรถ
แล้วไปหักกุญแจรถเขาไม่ให้หนีไปไหนไม่ให้ขับอะไรต่อได้อย่างนี้
แล้วส่งสัญญาณให้พวกที่ดักซุ่มอยู่ยิงใส่ ออฟกับบาสลงจากรถก็เลยเอาจักรยานยนต์ของมี่นั่นแหละ
ขี่หนีไปจังหวะนั้นกลุ่มคนร้ายที่ดักซุ่มอยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช้ปืนที่ยิงถล่มใส่รถเก๋งไปสิบกว่านัดแล้วเนี่ย พอเห็นออฟกับบาสขี่จักรยานยนต์หนีไป
ก็เลยขับรถสีขาวตามออกไป แล้วชนจักรยานยนต์ที่ออฟกับบาสเนี่ยขี่หนีไป
จนนู่นนะฮะลากไปถึงจุดเกิดเหตุที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดอะห่างจากจุดที่เจอกันกิโลเมตรกว่า
ตอนที่ชนได้เนี่ยลากรถจักรยานยนต์ไปไกลกว่าสองร้อยเมตรนะครับ แล้วพอออฟกับบาสเนี่ยเขาล้มลงอยู่กลางถนนคนร้ายเนี่ยไปกลับรถ
แล้วขับย้อนสอนมาเลยนะฮะ ขับมาแล้วยิงใส่อีก
ตอนนั้นออฟยังนอนอยู่กลางถนนเสียชีวิต ส่วนบาสเนี่ยเขาวิ่งมาก่อน
ค่ะ เขาวิ่งจากกลางถนนมาก่อนนะ ช่วงที่พยายามจะหาใครช่วยอะไรยังไงก็ไม่รู้
หาไม่ไม่มีใครช่วยก็เลยวิ่งไปหลบอยู่ที่พงหญ้าข้างทาง สุดท้ายเนี่ยมีพลเมืองดีผ่านมาก็
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เรียกตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ส่วนในมี่เนี่ยนะ
ที่ว่าถูกยิงเจ็บไปด้วยเนี่ยคาดว่าจะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุวนรถมารับตรงจุด
ซอยทางเข้าวัดภูเขาดินที่ในมี่ว่าเขาวิ่งหนงวิ่งหนีไม่รู้ไปโดนกระสุนของใครเข้า
หรือว่าจะยิงใส่กันก่อนตั้งแต่แรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่นะฮะแต่ว่าเขาถูกยิงเข้าไปด้วย
ก็ไปโรงพยาบาลเหมือนกันตอนนี้บาดเจ็บอยู่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนกันแน่
แล้วจะไล่กล้องวงจรปิดเพื่อไล่ไปดูจุดต่างว่าคนร้ายเนี่ยไปตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เพื่อจะได้หาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มีข้อมูลว่ากลุ่มคนตายมีปัญหาขัดแย้งกับกลุ่มที่นัดมาเจอกันที่ยิงใส่
เดี๋ยวต้องรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นนะโดยเฉพาะคนเจ็บที่เป็นเพื่อนกับคนตาย
ซึ่งตอนนี้ยังต้องผ่าตัดด่วนอยู่นะฮะ ถ้าอาการดีขึ้นก็คงจะชัดเจนมากขึ้นว่ามันเกิดอะไรยังไงกันแน่
นี่นะคะคือลักษณะการเกิดเหตุทีนี้ค่ะเราตรวจสอบให้เพิ่มเติม
เราส่งคุณวิรายุทธ์ปรานีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
วันนี้เนี่ยพลตำรวจตรีเกรียงไกรวุฒิพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ นี่ค่ะ ครับ
เป็นสามแยกหน้าวัดบางกุ้งเหนือซอยวัดภูเขาดิน
จุดนี้ห่างจากจุดที่ในออฟโดนยิงเสียชีวิตหนึ่งกิโล
จุดนี้เป็นจุดที่ผู้ตายถูกยิงถล่มรถนะคะ
ลุงของในมี่บอกว่า ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตหลานชายเลย
เพราะว่าไม่ถูกกับแม่ของในมี่ แม้ว่าจะเป็นน้องสาว
ที่ผ่านมาเนี่ยในมี่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริง
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าหลานชายไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไง
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านของในมี่ค่ะเขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าในมี่อยู่กับแม่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านของในมี่ค่ะเขาก็ให้ข้อ
ในลักษณะที่ว่าในมี่อยู่กับแม่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ส่วนเรื่องยาเสพติดเชื่อว่าในมี่ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แม้ว่าจะคบกับกลุ่มเพื่อนที่ชอบเสพยาเสพติดก็ตาม
เมื่อคืนเห็นในมี่ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปตอนสองทุ่ม
มีเพื่อนไปด้วยคนนึงอะนะคะแล้วก็มารู้ข่าวนี่แหละว่าโดนยิง
ก็ไม่รู้ว่า มันไปกับพวกที่เสพติดจริงแต่มันจะไม่มีการเสพ
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของในออฟผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
วันนี้ครอบครัวอยู่ระหว่างการรอรับศพ
หลังจากส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
พ่อค่ะคุณพ่อสุเทพอายุห้าสิบสี่พ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาพ้นโทษออกมาได้สามปี
ก็ออกมาค้าขายกับที่บ้านขายปลาสลิดนะคะ
ลูกชายจะกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกหรือเปล่าพ่อบอกพ่อไม่รู้
ก่อนเกิดเหตุลูกชายหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาคม
ก่อนจะกลับเข้ามาอีกครั้งก็คือช่วงเย็นเมื่อวาน
แล้วก็ขับรถเก๋งออกไปพร้อมกับในบาส
ครอบครัวไม่เคยรู้จักในบาสมาก่อนด้วย
เธอก็ไม่รู้ว่าในบาสที่มากับแฟนเธอคือใคร ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ
ส่วนในมี่เป็นเด็กแถวบ้านที่เธอรู้จักแต่ก็ไม่คิดว่าแฟนจะไปรู้จักกับในมี่
เพราะในมี่อายุสิบเจ็ดเอง ไม่น่าจะมาคบหาเป็นเพื่อนกัน
แต่ก็คล่องใจตอนที่ก่อนหน้านี้แฟนเธอหายออกไปจากบ้าน
ไปกับรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินเขียวแต่ขากลับอ้าว
ทำไมกลับมากับในบาสที่ขับรถเก๋ง ตอนนี้ก็เลยอยากรู้ว่าอืม
แล้วรถจักรยานยนต์ที่แฟนขับไปในวันนั้นมันหายไปไหน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแต่กลายเป็นว่ากลับออกมาเป็นรถเก่ง
อยากให้ตำรวจคลี่คลายปมตรงนี้ให้ด้วย
เขาก็จะขายปลายันยันเย็นขายปลายันเย็นเขาก็จะ
คิดตังค่าปลาให้แม่คือทุนอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็จะกลับไปนอนบ้านนู้นไม่มีนะแล้วก็ไม่เคยพูดบอกด้วย
ไม่เคยเล่าให้ฟังใช่แล้วหนูก็ไม่รู้จักกับคนชื่อบาท
อะไรเนี่ยที่มารับเนี่ยไม่เคยเห็นเด็กที่ชื่อมี่เนี่ยอยู่หมู่หนึ่ง
หมู่เดียวกับบ้านหนูแต่คนละยังไงอะบ้านบ้านพื้นบ้านเดียวกัน
บ้านเขาดินแต่หนูอยู่หมู่สองคนที่ชื่อมี่เนี่ยอยู่หมู่หนึ่ง
ด้านแม่ของในบาสคนเจ็บค่ะก็บอกว่าวันเกิดเหตุในบาสลูกชายเนี่ยนะ
ไปรับในออฟมาซึ่งในออฟคนนี้แม่ก็ไม่เคยเจออ่า
ไม่เคยรู้จักดูสิคะครับต่างฝ่ายต่างไม่เคยรู้จักอืม
เออทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าไม่รู้สาเหตุนะว่าเออ
เขาเป็นเพื่อนกันตอนไหนอะไรยังไงมีปัญหาอะไร
แต่ตอนนี้ลูกชายแม่คืออาการหนักนะต้องผ่าตัด
แม่บอกว่าลูกชายแม่อาจจะต้องตัดแขนทิ้งนะคะ
อาจจะต้องตัดแขน อืม ส่วนน้าของในบาสค่ะ ตัดแขนเลย
ก็บอกว่าหลานชอบศักดิ์ คนตาย เป็นช่างศักดิ์
แต่ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเหมือนกับเขาก็เพิ่งรู้จักกันครับ
ก่อนเกิดเหตุในบาสไปกินหมูกระทะกับเพื่อน
แล้วก็เนี่ยมาเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้
บาทอะเขาเป็นคนชอบศักดิ์แล้วคนที่ตายเนี่ย
เขาเป็นช่างศักดิ์เขาเป็นครูศักดิ์ ค่ะเขาเขาศักดิ์อะ
เพิ่งจะรู้จักกันแต่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
ว่า แบบเขามีอะไรเราไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เพราะว่าเนี่ยที่ที่จะฟังจากหลานพูดเนี่ยก็คือว่า
ก็ไม่รู้จักไม่รู้จักว่าคนตายคือใคร เอ้ยไม่ใช่ไม่รู้จักว่าคนที่โดน
อีกคนหนึ่งเขาเข้าโรงพยาบาลไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครเอา
เอาที่ความเป็นจริงอะค่ะเพราะว่าหลานเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริง
ขอให้เป็นไปตามความจริงที่เป็นนะคะ
เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นออฟก็ตายไปแล้วใช่ไหม
บาสกับมี่ก็เจ็บทั้งคู่อยู่โรงพยาบาลทั้งคู่ค่ะ
แต่ตอนที่มี่มาแล้วออฟมากับบาส
แล้วทำไมมี่วิ่งหนีไปมีพวกดักซุ่มอยู่ยิงถล่ม
ใส่รถของบาสกับออฟโอ้ยมันมันชุนละมุนไปหมดนะครับทุกผู้ชมครับ
รถคันสีขาวที่ลากจักรยานยนต์ของบาสกับออฟไปเนี่ย
คันนี้ฮะ คือถ้าตามเจอได้ก็คงจะรู้ว่าเออมันยังไงกันแน่
เพราะในนี้ไม่มีทั้งมี่ไม่มีทั้งบาสไม่มีทั้งออฟ
ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่ง
ขับรถคันสีขาวในคลิปในกล้องวงจรปิด
นี่ฮะ ขับมาที่ สถานีตำรวจ ที่โรงพักฮะสพเมืองสุพรรณบุรี
มาให้ปากคำกับตำรวจ โดยบอกว่ารถคันนี้เนี่ย ค่ะ
คือรถคันที่อยู่ในคลิปในกล้องวงจรปิดที่เป็นข่าวดังนี่แหละ
แต่คนที่ขับรถมาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย

ก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชน
บอกว่าขอให้ปากคำกับตำรวจเท่านั้น
เขาบอกว่ารถคันนี้คือรถในคลิป
แต่ว่าเขาเนี่ยขับมาที่โรงพักเนี่ย
เพื่อให้ปากคำกับตำรวจว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบที่รถอย่างละเอียดนะครับ
มีร่องรอยกระสุนปืนที่กระจกหน้ารถฝั่งคนขับ
กันชนหน้าที่ป้ายทะเบียนก็มีรอยลักษณะถูกชนค่ะนะฮะ
ก็เหมือนกับที่เขาชนจักรยานยนต์แล้วก็ลากไป
พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
บุรีนะครับ บอกว่ากำลังสั่งไล่ล่ากลุ่มคน
ร้ายแล้วนะฮะสำหรับกลุ่มนี้นะครับโดยทีม
สืบสวนสอบสวนเนี่ยทราบตัว
หมดแล้ว มีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดไม่น้อย
กว่าหกคนนะครับ ตอนนี้ยังยึดรถที่เกี่ยวข้อง
กับคดีที่เป็นรถยนต์มาได้นะครับแล้วก็มีรถคันสีขาวที่
ขับชนจักรยานยนต์เนี่ยที่มีคนขับมาให้ตำรวจนะครับ มีจักรยาน
ยนต์นะที่ในมี่เขาขี่มาตั้งแต่แรก ส่วนทางคดีที่ต้องไปไล่
หาคนร้ายต่อแต่ถ้าถามว่าตอนนี้แจ้งข้อหากับใครยังไงบ้าง
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ออกหมายจับหนึ่งคนคือในบาส ที่ไปกับออฟ ค่ะ
ผู้ตายแล้วในบาสก็เจ็บข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของ
อาวุธปืนหลังจากตอนนี้สอบสวนแล้วก็ชัดเจนว่าในบาสคือ
คนยิงในมี่บาดเจ็บ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ชัดเจน
ว่าคือใครอะไรยังไงรวมทั้งมี่ไปทำใครทั้งบาสหรือว่าออฟ
อะไรยังไงบ้าง ค่ะ แล้วจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อแต่บาสเนี่ย
โดนก่อนเพราะว่าบาสคือคนยิงมี่บาดเจ็บอืมอ่านี่ฮะค่ะเดี๋ยวคงต้อง
ไล่แกะรอยแล้วก็ขยายผลต่อ นะคะก็เรื่องราวมันก็พันกัน